สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะแม้ว่าพายุโกเซินจะสลายตัวไปแล้วค่ะ
แต่หลังจากนี้มีพายุอีกลูกที่เราต้องจับตานั่นก็คือพายุเตี้ยนหมู่ค่ะ
อาจจะเข้ามาทักทายประเทศไทยค่ะซึ่งตั้งแต่วันนี้นะคะ
ไปจนถึงกลางเดือนหน้าถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ
ของฤดูฝนของประเทศไทยแต่ยังคงมีพายุชุกชุม
เพราะฉะนั้นยังคงมีฝนตกอยู่ค่ะ
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
ฝนเริ่มทยอยลดลงค่ะคุณผู้ชมแต่ยังพบเจอฝนได้บ้างค่ะ
ของพื้นที่ค่ะช่วงนี้ทางตอนบนของภาค
อาจจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีหมอกบางร่วมด้วยค่ะ
ขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ตกหนักบางแห่งค่ะในช่วงเย็นถึงค่ำ
อุณหภูมิสบายไม่ร้อนมากค่ะคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนภาคใต้มีฝนทั้งสองฝั่งค่ะร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
จุดที่มีฝนลมค่อนข้างแรงค่ะคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
มีฝนได้ตลอดช่วงร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ตกหนักในช่วงเย็นถึงข้ามอุณหภูมิระหว่างวันไม่ร้อนมาก

คุณผู้ชมค่ะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศเปรูค่ะ
ไปดูหมู่บ้านนะคะที่ตั้งอยู่บนหุบเขาแล้วก็ตั้งอยู่ริมทะเลค่ะ
หมู่บ้านแห่งนี้ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีความสวยงามขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีสภาพอากาศค่อนข้างแห้งแรงค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มีศิลปินเข้าไปทาสีบ้านปรับเปลี่ยนค่ะ
ให้มีสีสันสวยงามเขาบอกว่าสวยงามอย่างกับสายรุ้งเลยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ